เอาส่วนที่ใครที่อยู่บริเวณตลาดใหม่ท่าลาน
พื้นที่บ้านครัวอำเภอบ้านหม้อจังหวัดสระบุรีนะคะ
เจ้าของคลิปเขาบอกว่าที่เอามาโพสต์ไว้เนี่ย
ไม่ได้อยากจะแจ้งความคนร้ายหรอกนะแต่อยากจะเตือนภัย
เพราะว่าหัวอกผู้ประกอบการร้านค้าในตลาดเนี่ย
เห็นใจถ้าผู้ชายคนนี้ไปก่อเหตุที่ร้านอื่น
พฤติกรรมของผู้ชายคนนี้นะทำทีทำท่าเป็นลูกค้า

ไม่เดินเข้าไปในร้านแล้วไปเลือกซื้อของค่ะ
หยุดอยู่ตรงถังน้ำที่เขาเอาไว้ปักต้นผ้าป่า
แล้วก็ค่อยหยิบไม้ออกมา
พอหยิบไม้ออกมาปลายไม้มันมีเงินใช่ไหม
หยิบเงินออกมากำใส่มือยัดใส่กระเป๋ากางเกงตัวเอง
และเลือกเฉพาะไม้ที่มันมีแบงค์แดงแบงค์ร้อย
เขาทำแบบนี้ค่ะหยิบออกไปหลายแบงค์เหมือนกัน
หลังจากนั้นพอใจก็เดินจากไป
เหตุการณ์นี้ถูกบันทึกภาพได้จากกล้องวงจรปิดของหน้าร้านค้า
ระบุว่าเป็นวันที่หกเมษายนที่ผ่านมา
เจ้าของคลิปนี้นะคะเขาก็สงสัยเอ๊ะต้นผ้าป่าเมื่อเช้าเอามาวางไว้ที่หน้าร้าน
เงินมันเยอะกว่านี้นะทำไมตอนเย็นมานับ
เงินมันหายไปมันหายไปได้ยังไง
เปิดกล้องวงจรปิดดูจ้าเอ๋เจอคนมาเอาไปแล้วเนี่ยนะคะ
เจ้าของร้านเขาก็เลยเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดนี้
มาโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียเขาบอกที่ทำแบบนี้

ผู้ประกอบการร้านค้าอยู่แถวตลาดใหม่ท่าลาน
ระมัดระวังตัวด้วยนะนะมีคนแอบเข้ามาขโมยเงิน
ซึ่งนอกจากการโพสต์ลงโลกโซเชียลมีเดียแล้ว

บรรดาเจ้าของร้านค้าในตลาดเขาก็รู้จักกันหมดนะ
เขาก็คุยกันไปสอบถามร้านค้าอื่นอื่น
เจ้าของร้านเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้เหรอ
เมื่อเช้าฉันเห็นเหมือนกันนะ
มานั่งสูดดมสารระเหยอยู่แถวแถวตลาด
แต่ไม่คิดว่าจะไปก่อเหตุกับร้านแบบนี้
เอาเงินผ้าป่าไปได้เงินไป

เบื้องต้นเจ้าของร้านเขายังไม่ได้แจ้งความนะคะ
ย้ำว่าเป็นการโพสต์ออกมาเพื่อเตือนภัยเจ้าของร้านอื่นค่ะ